น้องชายของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินพังงา
ก็เตรียมที่จะเข้าร้องทุกคดีอาญานะครับ
หลังจากการสอบสวนพบว่ามีผู้อื่นทำให้พี่ชายเสียชีวิต
ขณะที่ตำรวจก็เตรียมที่จะเรียกสอบเพิ่มฝ่ายควบคุมผู้ต้องขัง
พันธุ์ตำรวจเอกมานะพอช่วยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
เปิดเผยภายหลังสอบปากคำรังศรีแพทย์และแพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจ
โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ซึ่งทำหน้าที่อ่านค่าจากแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์

ซึ่งก็ใช้เวลาสอบปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมง
ว่าได้สอบถามถึงกระบวนการของแพทย์ว่าจะส่งผลใดบ้าง
โดยแพทย์ยืนยันนะครับว่าขณะที่เอ็กซาเรย์
เมืองต้นสามารถสรุปได้ว่าการเสียชีวิตของนายธวัชชัย
เป็นการตายแบบผิดธรรมชาติถูกผู้อื่นทำให้ตาย
ขณะที่อยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงาน
โดยมีร่องรอยทั้งภายในและภายนอก สามถึงสี่ จุด
บ่งชี้ว่าไม่ได้เกิดจากการกระทำด้วยตัวเอง
ส่วนภาวะตับแตกได้ระบุระยะเวลาในผลชนสูตรไว้อย่างชัดเจน

ขณะที่นายชัยนรงค์อนุกูลน้องชายของนายธวัชชัยเปิดเผย
ว่าหากผลการสอบสวนออกมาอย่างเป็นทางการว่าพี่ชายถูกผู้อื่นทำให้เสียชีวิตจริง
เตรียมเข้าร้องทุกข์ต่อตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
เพื่อนำตัวคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย